เที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรหน่อย
งานนี้เขาบอกว่าไม่ได้พาไปเที่ยวตอนเช้านะ
เขาพาไปเที่ยวตอนกลางคืน

มาตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกันนะคะ
มาเดินเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร

ที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก้นะคะ

พระราชวังศาสนสถานโบราณสถานนะ
แล้วก็มีคู่เมืองกำแพงเมือง
ประตูเมืองโบราณล้อมรอบ
และมีพระพุทธรูปกว่าเจ็ดร้อยปี

คือถ้าหากไปเดินตอนเช้าหรือตอนกลางวัน

แต่ตอนกลางคืนมันได้ความสวยงามของแสงไฟ
จริงเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคุณสามารถไปกลางคืนได้นะ
ถ้าเกิดว่าทำงานกลางวันแล้วกลางคืนว่าง

อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเดินชมช่วงกลางคืน
เพราะหนึ่งคือมันไม่ร้อน

แต่ไม่ต้องรู้สึกอย่างนั้นเพราะที่นี่เขาติดไฟสว่างสวยงาม

แล้วก็มีไกด์คอยให้คำแนะนำด้วยนะคะ

คุณจะไปเป็นหมู่คณะก็ได้ ครับ

คือการไปคนเดียวคุณก็ไม่ต้องกลัวนะ
อย่างที่น้องใบตองบอกเขามีเจ้าหน้าที่มีไกด์คอยพา

และบางคณะอย่างนี้
เขาก็จะแต่งชุดไทยแล้วมาถ่ายรูป

ใช่ใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปไม่ต้องกลัวว่าจะมืดหรืออะไร
อย่างที่บอกว่าเขามีการประดับประดาษตกแต่งแล้วก็

มีอัตราค่าเข้าชมเล็กน้อยสำหรับชาวไทย

มาก ใช่ชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ก็ถือว่ามาเปิดประสบการณ์การเที่ยวเมืองโบราณ

ปกติเราก็จะไปเที่ยวอะไรทางประวัติศาสตร์

เขาเปิดให้เที่ยวชมตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ได้ความรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์

น่าสนใจค่ะ สุดยอดเลยครับ